ต้องส่งใจเชียร์ทีมบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับกับการทำศึกนัดสำคัญก็คือเกมในรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
หลังจากที่เราสร้างประติศาสตร์นะครับด้วยการเข้าสู่รอบนี้แล้วก็คว้าโคต้าในการไปเล่นฟุตบอลโลก
รอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสในปีหน้าแล้วซึ่งทางโค้ชหนึ่งนะครับก็บอกว่าเราจะสู้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะทำเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
การทำเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ก็คือเรื่องของการเล่นเกมรับแล้วก็รอจังหวะโต้กลับที่คมๆนะครับ
ซึ่งก็มีการซ้อมหลายรูปแบบด้วยกัน โดยเมื่อวานนี้นะครับ
ทีมชาติไทยอันดับสามสิบของโลกนะครับก็ได้มีการ ร่วมงานแถลงข่าวกับทางทีมชาติออสเตรเลียนะครับ
ดีกรีอันดับหกของโลกแล้วก็อันดับหนึ่งของเอเชียแชมป์ของกลุ่ม บี นะครับ
เราเป็นรองแชมป์ของกลุ่ม เอ ครับซึ่งทางโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนนะครับ
หัวหน้าผู้สอนทีมไทยก็บอกว่าเป็นโอกาสดีครับที่มีโอกาสได้เจอกับทีมอันดับหนึ่งของเอเชียแบบนี้
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ก็จะพัฒนาทีมสำหรับการแข่งขันในเวทีระดับโลก
แล้วก็หวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ถ้าเกิดแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมแรกนะครับที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้
แล้วก็แพ้ไป ศูนย์ต่อห้า ในเกมอุ่นเครื่องก่อนชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะหนักที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะเพราะว่าออสเตรเลียตอนนี้อยู่ใน ranking อันดับหนึ่งของเอเชียนะคะ
แต่เราก็ได้เจอเขามาแล้วก่อนก่อนที่เราจะมามาแข่งขันที่นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่
เราจะได้แก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาดในเกมที่เราเจอตอนอุ่นเครื่อง
แล้วก็คิดว่าเกมพวกนี้ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราต้องเล่นให้ดีกว่าเดิมกับเกมที่เราเคยอุ่นเครื่องมาค่ะ
เรามองอยู่เสมอว่าทุกเวลาที่อยู่ในสนามเนี่ยมันเป็นโอกาสทุกครั้งนะคะไม่ว่าเราจะอยู่กับเจอกับทีมที่เหนือกว่าหรือว่าจะทีมที่มันใกล้เคียง
นะคะโอกาสในสนามฟุตบอลมันมีทุกโอกาสถ้าเรา สร้างสรรค์โอกาสของเราได้ดีแล้วก็ปิดโอกาสของคู่ต่อสู้ได้เนี่ย
ทุกเกมมันก็มีโอกาสเซอร์ไพรส์ทุกครั้งนะคะก็คิดว่าเราก็อยากจะจะเล่นให้ดีกว่าเดิม
ทางโค้ชของทางออสเตรเลียนะครับก็คืออาเลนสไตชิต
ยืนยันว่าจะไม่ประมาททีมไทยเพราะว่าผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของไทยยิงได้ถึงเก้าลูก
แสดงให้เห็นว่าทีมไทยก็มีเกมลุกที่ดีโดยเฉพาะกาญจนาสังเงิน
ก่อนหน้าที่มีความเร็วสูงแล้วก็จะเล่นแบบไม่ประมาทครับ
เจอกันสี่ครั้งระหว่างไทยกับออสเตรเลียนะครับเราแพ้รวดนะครับ
แล้วก็เสียให้ออสเตรเลียไปสิบห้าประตูยังยิงไม่ได้นะครับ
วันนี้ก็หวังว่าอย่างน้อยนะครับเราน่าจะมีโอกาสที่จะ ยิงประตูออสเตรเลียได้บ้างนะครับ
แล้วก็อาจจะดีกว่านั้นด้วยการยื้อจนถึงการยิงจุดโทษก็เป็นไปได้นะครับ
ต้องส่งกำลังใจช่วยเชียร์กันนะครับถึงแม้เราจะเป็นรองค่อนข้างเยอะก็ตาม
ส่วนงานแถลงข่าวในรอบรองอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นการเจอกันของจีนกับญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อสี่ปีก่อนนะครับญี่ปุ่นก็ความสนใจ
จากสื่อนี่เยอะมากนะครับผู้สื่อข่าวสาวทั้งจากหนังสือพิมพ์เว็บไซต์หรือว่าผู้สื่อข่าวจากสายต่างๆนะครับ
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนแล้วก็ยังขนอุปกรณ์กันมาอย่างพร้อมสับด้วยนะครับ
ปิดเกมริมเส้นของออสเตรเลียรวมถึงการเซ็ตเกมเร็วเพื่อโต้กลับ
นอกจากนี้ครับก็ติวเข้มผู้รักษาประตูและปิดท้ายในการซ้อมยิงจุดโทษ
เผื่อกรณีที่ยันเสมอได้ในเวลาปกติ เก้าสิบ นาทีและต่อเวลาพิเศษอีก สามสิบ นาที

บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับไทยเจอกับออสเตรเลียคืนนี้สองทุ่มสี่สิบห้านาที

ส่วนเกมนัดชิงอันดับห้าครับซึ่งมีตัวไปบอลโลก ที่ฝรั่งเศสเป็นเดิมพันนะครับ
โคต้าสุดท้ายเกาหลีใต้อันดับสามครับ
เกาหลีใต้เหนือกว่ามากครับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้นะครับ
ขาดลอย ห้าศูนย์ ครับได้ประตูจาก จางเซลกีครับ
นาทีสามสิบสี่อีมีนาในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก
ครึ่งหลังได้เพิ่มอีกสามลูกนะครับจากลิมซอนจวนทีห้าสิบหก
แล้วก็โชโซฮุนทำสองประตูปิดท้ายนาทีหกสิบหกแล้วก็
แปดสิบสี่ เกาหลีใต้ก็ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นสมัยที่สามนะครับ